คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่าเรื่องหลอกลวงผ่านไปแต่เรื่องนี้ไม่หลอกแน่เลยเพราะว่าไม่อยากเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมากกว่า
ใครอะ อ๋อ เออเหมือนกันเลย น้ำตาลชลิตาไง จ๊ะ บอกเลยคุณผู้ชมค่ะ เรื่องรักไม่ค่อยยุ่งที่ไหร่ดิฉันน่ะมุ่งแต่เรื่องมู แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินเท่านั้นคุณผู้ชม เออ
เขาบอกสื่อแบบนี้นะคะบ่นออกสื่อเลยละกัน พี่ขาหนูเศร้าหนักมาก เพราะโดนหมอดูทักว่าไม่มีโชคเรื่องตัวเลข เอานะคะ ออกอาการเซ็งเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อนางงามคนสวยน้ำตาลชลิตานะคะ ขอบ่นผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของเธอ เพราะไหนๆเนี่ยก็เคยออกตัวว่าเอ้าหนูเนี่ยสายมูตัวจริงนะพี่ คนดังๆคนอื่นๆนะเวลาไปมูที่ไหนเนี่ยก็มักจะได้เลขเด็ดเลขดังมาเสี่ยงโชครับทรัพย์กันทั่วหน้า แต่หนูเหรอ ไม่มี อยู่ไหนอะ หัวเราะสะใจมาก หัวเราะเหมือนแบบว่าสะใจดวงชะตาตัว เองมาก เออ เออ มัน ไม่มีมันไม่
ทอนหายใจใส่พร้อมออกอาการน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองบอกว่าทำไมไม่มีโชคด้านตัวเลขเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะคะพี่อยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับเขาเหมือนกันได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนคนอื่นสายเหมือนคนอื่นก็ไปไหว้มาทำไมหนูไม่ได้น้ำตาลก็บอกด้วยนะคะว่าเจอหมอดูทักว่าไม่ใช่คนมีโชคเรื่องตั

ทำแม่ทำคนอื่นทำอะไม่ได้อืมคนอื่นเขาตีได้หมดแต่เราไม่รู้เรื่องของการตีเลยฝันว่าอย่างนี้ต้องไปตีว่าอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยอืม ใช่แต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆเราก็ต้องรวยด้วยตัวเองค่ะอืมหมอดูบอกว่าต้องรวยด้วยตัวเอง มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันจะรวยนะ แอบเศร้าเนาะ อืม เอาแหละคุณผู้ชม ค่ะ ผู้หญิงค่ะอะเหนื่อยนะ แต่ รวย